คุณผู้ชมถามคุณด้วยนะคะเวลาเราดูข่าวอะไรที่มันอินเนี่ยเผลอไหมคอม
มงคอมเมนต์แบบความคิดเห็นส่วนตัว
อยากจะแสดงความคิดเห็นในใจเราเองบันเทิงเนาะ
ก็อินสุดเหมือนกันเผือกไปให้สุดเหมือนกันคุณผู้ชม
อย่างเรื่องของรักเลิกดารา
หลายคนเป็นนะอินจัดอินแทนเจ้าตัวเจเจพิพัฒน์ค่ะ
นี่แหละค่ะเรื่องรักเลิกของหนุ่มคนนี้ถูกจับตา
ตั้งแต่ครั้งที่เจ้าตัวออกมาบอกว่า
เลิกกับนางเอกคู่ขวัญน้องวิววรรณรส
โดยเฉพาะคณะทัวร์ถูกต้องพี่แจ๊คตั้งป้อมเลยว่าแหมคู่นี้เลิกกันแน่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ลงรูปใช่ไหม
สดใสใต้คอมเมนต์หลายคลิปข่าวนี้นะโดยเฉพาะในข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะอุ้ยอินสุด
บางคนถึงขั้นที่เม้นบอกว่าผิดหวังในตัวหนุ่มเจดที่เลิกกับวิวไปผิดหวังอะไรเขา
เชื่อสนิทใจเลยว่าสาเหตุที่วิวเจดเลิกกันมีมือที่สามมาดิ
ทั้งที่พระเอกสุดหล่อคนนี้ปฏิเสธเสียงแข็งเรียบร้อยไปแล้วว่าเราเลิกกันไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเลย
คราวนี้กองเชียร์คู่นี้นั่งไม่ติดเลยค่ะทางด้านเจดก็เจอสารพัดคำด่าในโซเชียลอะ
เจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าเรื่องนี้คนเข้าใจผิดนะที่ติดตามข่าว

เดี๋ยวไปฟังหนุ่มเจดที่เพิ่งโสดมาหมาดหน่อยค่ะ
บางคนเขาอาจจะ ไม่เชื่อมั้งครับ
ใช่แต่เราก็ไปบังคับให้คนเชื่อ
สิ่งที่เราพูดทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรา ผมทำได้แค่ยืนยันว่าผมพูดความจริงทุกอย่าง
เวลาเรารักกันเรามีความสุขจริงครับ
ใช่สิ่งที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้
ตลอดเวลาที่คบกันมาเราเราพูดจากความตั้งใจของเราจริง
เราไม่ได้แบบพูดไปให้ดูดีหรือว่าอะไรเราตั้งใจแบบนั้นจริง
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันก็ต้องมีโดนแหละครับ
ใช่แต่ว่าแค่ว่าเราจะห่วงแค่คนรอบตัวเรามากกว่า
เข้าใจแหละบางคนติดตามคู่นี้มานาน
ก็อยากจะให้เขาแบบลงรอยตกร่องปล่องชิ้นแต่งงแต่งงานไป

คอมเมนต์อยู่ในความสุภาพและพอดิบพอดี
อย่าไปซีเรียสนะคะบ่อยมุมนึงได้ไหม

ที่จะออกมาพูดก่อนว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไง
นิดนึงแล้วกันบอกเลยคนที่เป็นดารานี่นะ
มันรองรับอารมณ์คนทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็ไม่หวัดไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะแต่นิดนึงแล้วกันนะคะ
ไปต่อดีกว่านะส่งกำลังใจให้เจดและวิวต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะ
ริววชิรวิทย์หรือว่าคุณไตรชัดจาก

บอกเลยว่าหลังละครจบแจ๊กกะลีนอารมณ์ไม่จบถูกไหมเรา
ฮอตขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
ไปไหนอีวงอีเวนต์ที่ไหนก็เจอแต่น้องคนนี้เลย

เหมือนว่าน้องริวของเราเนี่ย lucky in love ด้วยพี่แจ๊
เขาว่ากันว่าตอนนี้น้องริวเนี่ย
ปิ๊งปังกับนางเอกวัยใสจากฝั่งแกรมมี่เขา
คือมันมีแว่วมาว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน

ไม่รู้ว่าข่าวนี้จะทำให้สาวทั่วประเทศ

ยังไงเฮ้ยอย่างนี้กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะกุ้มกิ่ม

เราจีบเขาอยู่หรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
เป็นค่อยไปใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอางี้ถ้าคืบหน้าหรือว่าอะไรยังไง
หรือว่าผมค่อยมาบอกพี่อีกทีดีกว่า
ตอนนี้ก็ให้เรานะฮะให้ริวทำงานไปก่อน

ไปไหนอะ
อยากถามว่าอะไรตรงสเปคไหม น่ารักไหมก็น่ารักครับ เออตรงสเปคไหม